จบแล้วนะดราม่าปังชาใครตามเรื่องนี้อยู่
คือเจ้าของร้านปังชาเนี่ยนะครับเขายืนยันชัดว่า
คือใครจะไปใช้ปังชาคำนี้ไม่ผิดหรอกนะนะครับเดี๋ยวมาฟังรายละเอียด
แต่เขาบอกว่าที่สุดแล้วมันเกิดความผิดพลาดจากความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
ของทางร้านของเขาเอง นะครับร้านปังชาลูกไก่ทองอ๋อค่ะ
จดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาเป็นการจดลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้าและสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์
ฟังดีนะเขา มีสิทธิ์ในอะไรบ้าง
โลโก้เป็นผู้หญิงไทยแต่งชุดไทยมีรูปถ้วยมีตัวอักษรปังชา
ซึ่งคำว่าปังชานี่แหละครับที่กลายเป็นประเด็นนะครับ
ถึงขั้นเรียกค่าเสียหายกันร้อยสองล้านบาท วันนี้เจ้าของร้านปังชาลูกไก่ทองนะครับ
ออกมาชี้แจงกับคุณหนุ่มกัญชัยนะครับบอกว่าคำว่าปังชาใครๆก็ใช้ได้
เพียงแต่อย่าไปเรียนแบบโลโก้ของเขาโหลดลายตัวอักษรของเขา
แบบภาชนะของเขาหรือการออกแบบตัวผลิตภัณฑ์
แล้วก็ไม่ไปทำให้คนทั่วไปเขาสับสนและเข้าใจผิดนะครับ
เจ้าของร้านยังชี้แจงด้วยว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเป็นความผิดพลาดของทางร้าน
เพราะว่าสื่อสารกันคลาดเคลื่อนเข้าใจผิดไม่ตรวจสอบความถูกต้อง
ทำให้เกิดดราม่าทางร้านยืนยันว่าไม่มีเจตนาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจริงๆ
นะครับเพียงแต่ต้องการทำให้เห็นว่าเรื่องของลิขสิทธิ์และเครื่องหมายการค้า
มันมีค่าจะมาลอกเรียนกันง่ายไม่ได้
และทุกอย่างกลายเป็นความผิดพลาดที่ก่อให้เกิดกระแสสังคมรุนแรง
สุดท้ายฝากขอโทษทุกร้านที่ได้รับโนติสนะครับโดยเฉพาะร้านปังชาที่เชียงรายนะ
ที่ถูกเรียกค่าเสียหาย ร้อยสอง ล้านบาท ทีมข่าวได้โทรศัพท์คุยกับคุณทักษะออนสมบูรณ์ทรัพย์
ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายกรมทรัพย์สินทางปัญญาท่านให้ข้อมูลบอกว่า
ดราม่าปังชาเนี่ยเป็นความเข้าใจผิดของเจ้าของแบรนด์ครับที่คิดว่าสามารถดึงส่วนใดส่วนหนึ่ง
ของเครื่องหมายการค้ามาอ้างเป็นสิทธิของตัวเองแต่เพียงผู้เดียว
แล้วเรื่องนี้ถือเป็นกรณีศึกษาของผู้ประกอบการต้องมีความรอบคอบกับเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ
เข้าใจคลาดเคลื่อนของทางตัวเจ้าของเครื่องหมายการค้าเองอะค่ะ คือมันมีเครื่องหมายการค้าที่เขายื่นเข้ามาเนี่ย
ส่วนใหญ่มันเป็นการสละสิทธิ์คำว่าปังชา เพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วอะ
ใครก็สามารถเอาข่าวนี้ไปได้ เป็นคำแนะนำที่ขอฝากไว้กับผู้ประกอบการนะคะ
เวลาที่เราคิดเครื่องหมายการค้าขึ้นมาสักอันหนึ่งเนี่ยก็ขอให้เลี่ยงที่จะใช้คำที่มันสื่อถึงตัวสินค้าและบริการ
หนึ่งคือไม่เอาคำที่สื่อถึงสินค้าและบริการมาเป็นเครื่องหมายการค้าของตัวเอง
นะคะ แนะนำว่าอย่าเอาตัวเครื่องหมายการค้าอันนี้ไปผูกติดกับตัวสินค้าที่เราขาย
ดราม่าเรื่องปังชานี้นะคะ เป็นเป็นบทเรียนมากๆของผู้ประกอบการเนาะ
จริงๆโฟเข้าใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเกิดจากความรักแบรนด์ของเขา
เขาก็สร้างของเขามาแล้วเขาก็อยากจะปกป้องมันให้มากที่สุด
ก็ฝากไว้ถึงผู้ประกอบการนะคะว่าการคุ้มครองเครื่องหมายการค้าเนี่ย
มีความสำคัญมากสำหรับคนที่ทำสินค้าออกมาขายหรือให้บริการประชาชนตั้งเครื่องหมายการค้าให้ถูกนะคะ
ใช้คำที่เหมาะสม แล้วก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องของการละเมิดฟ้องสิทธิ์ในภายภาคหน้าต่อไปอะค่ะ
นี่แหละครับนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ฮะ ค่ะอ่าใช่ค่ะ แล้ววันนี้ถ้าหากว่าเราไปดูร้านที่ถูกฟ้องนะคะ โอ้
หนึ่งร้อยสอง ล้านเนี่ยร้านปังชาที่เชียงราย เนี่ยนะคะ ล่าสุดเนี่ยพอมันมีกระแสดราม่าตรงนี้ขึ้นมาครับ
ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยก็มีลูกค้านะคะไปอุดหนุนไปให้กำลังใจเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
คุณวีรชาติหรือว่าคุณนิวนะคะ เจ้าของร้านขายขนมปังปิ้งกับชาเครื่องดื่มที่จังหวัดเชียงราย
ที่เป็นร้านที่ถูกฟ้องคุณผู้ชมดู คนเยอะเลย โอ้คนเยอะเลย
คือเขาบอก เนี่ยเมื่อวานนี้คนแห่มาอุดหนุนที่ร้านเยอะเลยก็มีทั้งลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะคะ ฮะ
ส่วนใหญ่ก็เห็นข่าวแล้วก็เข้ามาถามถ่ายและให้กำลังใจค่ะ
คือบางคนถึงขั้นโทรมาบอกนะคะว่าเนี่ยมาจากเชียงใหม่บางรายบอกว่ามาจากกรุงเทพ
มาเพื่อมาช่วยอุดหนุนคือเขาก็คาดว่าเดี๋ยววันนี้น่าจะเยอะกว่าอีกนะคะ
ก็มีการเตรียมของเพิ่มพนักงานเสิร์ฟเมื่อวานนี้เสิร์ฟแทบไม่ทัน
คุณมิวบอกว่าตื้นตันนะหลังจากที่ท้อมาเป็นเดือนเจอวิกฤตนี้ท้อเลย
แล้วก็มองว่าคนที่มาตอนนี้คือเป็นมากกว่าลูกค้า

คุณนิวบอกว่าได้ปรึกษาทนายเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนเจ้าของร้านปังชาลูกไก่ทองที่ออกมาว่าจะขอโทษ

แต่ทางกฎหมายก็คงต้องดำเนินต่อไปค่ะ ตอนนี้ผมหนึ่งก็คือโล่งใจ ที่ว่า ดูจากหลายๆข่าว
ท่าน ทนายความท่านต่างๆที่เขามองแล้วว่าเราไม่ผิด หรือว่าคำว่าปังชาเนี่ยใครก็ใช้ได้ก็เลยโล่งใจครับหลังจากที่ทุกข์ใจมา
เป็นระยะเวลาเป็นเดือนนะครับ เดี๋ยวทางกฎหมายเขาจะดูอีกทีครับ เพราะหนึ่งตอนนี้สังคมจับตามองเรื่องเรื่องของเครื่องหมายการค้าอะไรด้วยครับ
ว่ามันจะเป็นทิศทางไหนเพื่อว่าเป็น เอ่อเหมือนกับ
ไว้เผื่อว่ากรณีศึกษาวันข้างหน้าพ่อค้าแม่ขาย
ยังอยู่ ที่เรื่องใกล้เคียง ค่ะ
ของของใครของใครก็ห่วงใช่ไหม
เรื่องของลิขสิทธิ์เรื่องของนะครับ
จดกันเอาไว้เนี่ย คุณผู้ชมไปดูนักออกแบบ ค่ะ
เครื่องแต่งกายภาพยนตร์นะครับเขาเอามาโพสต์เอาไว้
เป็นการเปรียบเทียบโลโก้ร้านปังชาเนี่ยที่เป็นกระแสอยู่เนี่ย
นะครับว่ารูปผู้หญิงในโลโก้เนี่ยมันละไม้คล้ายไหม
คล้ายคลึงกับนางแบบโฆษณาสุรายี่ห้อหนึ่งไหมนะครับ
นักออกแบบท่านนี้โพสต์บอกว่าก่อนจะไปไล่ฟ้องลิขสิทธิ์คนอื่น
หันมาดูรูปโลโก้สินค้าร้านตัวเองก่อนไหม ภาพวาดลายเส้น
หญิงชุดไทยนั่งพับเพียบกล้าวผมมวยพันอกทัดดอกไม้
ใส่สร้อยคอยื่นมือขวาเหยียดยาวนั้นน่ะคิดเองเหรอ
หรือเอาแบบจากที่ไหนมาวาด ภาพนี้นะครับจากปฏิทินสุรา
เมื่อปี สองพันร้อยห้าสิบ โน่นนะครับ ผลงานออกแบบชุดไทย
แล้วก็การจัดวางลีลาท่าทางนะครับผมเป็นคนออกแบบเอง
นี่คนโพสต์เขาว่าในโลกออนไลน์นะครับมีการมาเปรียบเทียบ
รูปสองรูปนี้หลายคนนะครับบอกว่าคล้ายจริง
จริงเพราะไม่ว่าจะเป็นรูปผู้หญิงหรือสภาพแวดล้อมต่างนะครับ
เช่นเครื่องประดับคุณผู้ชมดูไล่ดูไปตามเบิร์ตบอกนะ
ดอกไม้ที่ใช้ตกแต่งในฉาก ก็คล้ายๆกับโลโก้ของปังชานะครับ ค่ะ
ทางร้านปังชาระบุว่าชี้แจงว่าโลโก้นี้ให้คนออกแบบให้
แต่ถ้ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นขอไปตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนครับ